ดูสามีแห่งชาติคนใหม่กันบ้างดีกว่าค่ะแต่คนนี้เขาบอกว่าได้ฉายานี้มาปุ๊บ
เขินปั๊บเลยนะสำหรับหนุ่มปั้นจันปรมะบอกเลยตรงเกาไม่กินน่ะ
นี่ก็ไม่ชินเหมือนกันเขาดูเป็นมาสเซอร์ไง จริงปั้นจันเนี่ยเป็นคนเฮฮานะ
แล้วเป็นคนตลกมากแล้วพอมีคนแต่งตั้งให้ เออชาวเน็ตเขาแต่งตั้งให้ว่าเป็นสาว่าที่สามีแห่งชาติคนใหม่นะคะ
เขาก็ออกอาการเขินเหมือนกันว่าผู้ชายสไตล์แบบเขาเนี่ยนะเป็นสามีแห่งชาติได้ด้วยนะคะ
แต่หลังเนี่ยคุณถ้าสังเกตดูดีในอินสตราแกรมของปั้นจันนะ
เขาแต่งตัวสไตล์โอป้าเกาหลีมากขึ้นนะจ๊ะจะบอกให้เพราะว่าจะเอาใจเหล่าแฟนคลับนั่นเองค่ะ
แล้วก็ยอมรับเลยว่าพูดตรงนี้ว่าเขินมากจริง
ที่จริงไม่ได้รู้สึกว่ากดดันหรือว่าอะไรมากมายเพราะว่าเราแค่แบบเฮ้ยโอ้โห
กระแสตอบรับจากแฟนดีแบบนี้เราก็อยากจะมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นมากกว่า
เราก็ไม่คิดว่ากระแสมันจะดีขนาดนี้ครับพอมันพอมันเกิดขึ้นผมก็
อย่างแรกคือก็แบบดีใจมากตอนนี้แบบแต่งตัวมากขึ้นอะไรอย่างนี้
ก็แบบว่าบางทีโดนแซวอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแต่ว่าก็ผู้ใหญ่หรือว่าพี่ข้าง
ก็ให้กำลังใจบอกว่าแบบว่าเฮ้ยแต่งไปเถอะถ้ามันเป็นสิ่งที่มันดีอะไรแบบนี้
เพราะเราก็ต้องเปลี่ยนบ้างก็ไม่ได้อึดอัดก็สนุกดีเริ่มเริ่มเข้าใจว่า
แฟชั่นมันการสนุกกับแฟชั่นมันเป็นยังไง